มันมีการเจรจาระหว่างขโมยกับเจ้าหน้าที่

เรียกได้ว่าเจรจายังไงก็ไม่เข้าใจค่ะ
ก็เลยต้องเรียกทหารไม่ใช่สามเหล่าทัพนะ

เจรจาหน่อยจะรู้เรื่องไหมคะ

ตั้งนอกจะย้ายลงไปต้องขึ้นนักๆเนอะ เนี่ยนะ

อยู่นี่นี่ อ่า
เขากันตัวเป็นพยานล่วงไม่ต้อง
นี่ ไอ้ไอ้ไอ้สามภาคที่คุณพูดถึงนี่มีภาคอะไรบ้าง หนึ่งอีสานคนกลาง

แล้วคนใต้ เออ คนใต้บอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวใจจ้าเดี๋ยวใจจ้า ไม่ต้องกลัวกันโอ้ยเป็นไผ่
ยานั้นไม่ต้องกลัว เออ เห็นไหมคุณผู้ชมเป็นวิธีการฝึกพูดเกลี้ย

คนร้ายจะเป็นคนภาคไหน

ถูกไหมบางทีการไป เจรจาเราต้อง เข้าถึงเขาไง อ่า โต้กันโต้เว้นไ

ต้องรู้สึกว่าเป็นคนใกล้ชิดกัน

ใช่เพราะฉะนั้นพี่ทหารเขาก็เลยมีการฝึก
ทั้งสามภาษาเลยเหนืออีสาน
เรียกว่าครบเครื่องครบอรรถรสเลยจริง

อย่างภาคเหนือต้องยังไงใจเย็นเจ้า ภาคเหนือ

ภาคใต้ เริ่มสับสน
พอไปหลายบ้านงงไม่ต้องกลัว

งงอยู่หลับลิ้นไม่ทัน